วิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันงานกระถิ่นวัดดังที่ศรีเกต
คุณผู้ชมศรีสะเกดนั่นแหละคือสิ่งที่อยู่ในคลิปเนี่ย
บางคนเห็นแล้วเขาก็สายหัวเลยบอกว่าให้พระฉันฉันให้เสร็จก่อน
อดอยากมาจากไหนเนี่ย อุ้ยแรง ข่อยย่อหมู่เจ้าแล้ว
ให้พาสันก่อน วัดครูบาอาจารย์ไงแท้ๆ

ถ้าจะเข้ามาเร็วขนาดนี้ อัตมาลุกให้ก็ได้เออ

นิ่งแล้วไง อาจจะฉันจนอิ่มแล้ว
แต่ว่าไม่ใช่ไหมก็ควรจะรอให้ท่านลุกไปก่อน
แล้วก็ค่อยเก็บอาหารต่างไป
ที่ท่านนิ่งน่ะท่านหยุดคาว
ท่านกำลังจะ ดื่ม น้ำแล้วก็จะ ทานหวาน หวาน ต่อ อ๋อ
นั่นแหละฉันหวานไม่ได้ทาน
คลิปนี้นะคนวิภาควิจารณ์เยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม

ชาวบ้านที่เขามาร่วมงานก็ยืนตรงโต๊ะที่มีอาหารเยอะไง

บางส่วนก็ยืนรอโต๊ะแบบจองอาหารอะ
ทั้งที่พระท่านยังฉันไม่เสร็จเลย
เจ้าของคลิปก็เลยถ่ายคลิปไปด้วย แล้วก็บ่น ไปด้วย บ่แม่นแนวมักอีติ
ซึ่งกลายเป็นว่าในคลิปที่เห็นคือพระเองลุกออกจากเก้าอี้

ชาวบ้านก็พุ่งไปที่โต๊ะไปหยิบเอาอาหารกลับบ้าน
นี่ไงถึงทำให้มีคนคอมเมนต์แล้วก็ตั้งคำถาม

พอเห็นคลิปนี้แทนที่ญาติโยมจะได้บุญ

นักข่าวก็เลยลงไปที่วัดสวนแก้วตำบลบางเลน
อำเภอบางใหญ่ที่นนทบุรีไม่ใช่วัดที่เกิดเรื่องนะ

ถูกต้องทัศนะของท่าน
ก็พระพยอมท่านก็อธิบายให้ฟังนะ
ลองฟังพระพยอมท่านอธิบายก่อนค่ะ

พระฉันอยู่แล้วก็ต่อหน้ากันเลยอย่างเงี้ย
มันไม่เหมาะไม่ควรควรจะห่างกัน

แยกแยกคนละ คนละช่วงอะ
พระก็อยู่ช่วงหนึ่งชาวบ้านก็ช่วงหนึ่ง

แต่ถ้าโต๊ะเดียวกันเนี่ยอันนี้ไม่ได้

ว่าชาวบ้านต้องรอให้พระ ท่านฉันเสร็จ ก่อน สองมัด ร่วม กัน

กรณีสามารถทำได้เลย

คือแยกกันคนละส่วนไม่ใช่นั่งโต๊ะเดียวกัน

มันไม่เหมาะมันไม่ควรแบบนี้นะคะ